ดูเรื่องบรรยากาศการท่องเที่ยวหน่อยแล้วกัน
ปลดล็อกกันหลายสิ่งหลายอย่างหลายกิจกรรมในช่วงเวลานี้

ไม่ใช่เรื่องการเว้นระยะห่างทางสังคมหรือว่าอะไรนะฮะ
โควิดสิบเก้าผมเชื่อว่าหลายคนก็พยายามให้ความร่วมมือกันอยู่
แต่ปัญหาที่ตามมาก็คือเรื่องการพอไปเที่ยวกันแล้วก็มีเรื่องกัน

นี่ฮะที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งที่เพชรชบูรณ์นะครับ
ลูกชายเจ้าของรีสอร์ทเนี่ยถูกกลุ่มวัยรุ่นที่เป็นนักท่องเที่ยวเนี่ย

แต่ความจริงมันก็มีเหตุนะที่ลูกชายเจ้าของรีสอร์ทเขาก็ไปก่อเหตุเอาไว้ก่อนอะ
ไปดูภาพที่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนนะครับ
พี่

อยบอยบอย พอมึงพอเดี๋ยวนี้เลย
เฮ้ยอย่าอย่าตีผมไม่ฮะอย่า
นี่ฮะอย่าว่าแต่ลูกชายเจ้าของรีสอร์ทเลย
เจ้าของรีสอร์ทที่เข้าไปห้ามเนี่ยก็โดนด้วย
ตำรวจยังไม่รอดเลยนี่รุมกันต่อหน้าตำรวจเลยนะคะเนี่ย
คือตำรวจเนี่ยเขาได้รับแจ้งให้มาระงับเหตุ
ตั้งแต่ลูกชายเจ้าของรีสอร์ทเนี่ยลูกคนหนึ่ง
เขาก็ไปก่อเหตุก่อเรื่องก่อราวไว้แถวที่รีสอร์ทของเขาอะ
แล้วมีนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวกันเป็นกลุ่มวัยรุ่น
กลุ่มวัยรุ่นเขาก็ไม่ยอมก็กรูกันเข้ามาตามมาเอาเรื่อง

นี่ขนาดตำรวจคือกอดผู้ต้องคนลูกชายเอาไว้แล้วนะ
เพื่อจะพยายามห้ามเหตุการณ์ ดูเห็นไหม

คว้าอะไรได้ก็ซัดกันหย่อนตีน
คว้ามีดคว้าไม้คว้าเก้าอี้อะไรได้เนี่ยเห็นไหม

โอ้โหเห็นไหมฮะนี่ไปเที่ยวกันนะ

หน้ากากอนามัยก็ไม่มีไม่สวมใส่เลยเห็นไหมเนี่ย

ลมเก่าจังหวัดเพชรชบูรณ์นะฮะ
ในคลิปเนี่ยสรุปแล้วมีคนเจ็บสองคน
คนหนึ่งก็คือลูกชายเจ้าของรีสอร์ทนะฮะ
หนุ่มที่สวมเสื้อสีเหลืองนะครับ
อีกคนนึงเป็นเจ้าของรีสอร์ทเป็นผู้หญิง
แม่ของคนที่เจ็บอะนะก็โดนด้วยนะครับเพราะว่าพยายามจะไปช่วยลูกไปกันลูกนะครับ
อีกคนนึงเป็นผู้ชายสวมเสื้อสีชมพูเนี่ยคนนี้ก็เป็นลูกชายเจ้าของรีสอร์ท

เขาพยายามเข้าไปห้าม ห้ามพี่ห้ามน้องของเขาเนี่ยนะ แต่ว่าไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรนะครับ
ก็มีตำรวจนะฮะที่ถูกทำร้ายด้วยนะครับก็โดนลูกหลงไปด้วยนะครับ
เหตุการณ์นี้นะครับเราสอบถามไปแล้วครับท่านผู้ชมครับ
เจ้าของพื้นที่บอกว่ามันเริ่มต้นอย่างนี้เมื่อคืนนี้เนี่ยสพลมเก่าได้รับแจ้งเหตุทะเลาะวิวาส
กันที่รีสอร์ทแห่งนี้นะที่ภูทับเบิก
ก็เลยรีบขับรถสายตรวจไประงับเหตุ
ไปถึงเจอวัยรุ่นประมาณหกคน
กำลังรุมล้อมนายสุรศักดิ์แทร่เถาอายุยี่สิบเอ็ดปี
ก็คือผู้ชายเสื้อเหลืองลูกชายเจ้าของรีสอร์ทนะครับ
ที่เมาพูดจาไม่รู้เรื่องแล้ว
สอบถามไปสอบถามมาก็ทำให้รู้ว่า
นายสุรศักดิ์ก่อนหน้านี้ก่อนที่ตำรวจจะมา
ก็เมาแล้วก็เอาไม้เบสบอลไปทุบรถของกลุ่มนักท่องเที่ยว
ที่เขามาเอาเรื่องเนี่ยจนรถเขาเสียหาย
พอไปถึงตำรวจก็พยายามเจรจาห้ามปราม
ไม่ให้ทั้งสองฝั่งเนี่ยทำร้ายกันวิวาดกัน
แต่นายสุรศักดิ์ก็ใช้ไม้เบสบอลอันนั้นอะ
ที่ทุบรถนักท่องเที่ยวอะค่ะไปทุบรถตำรวจอีก

ตำรวจขับรถยนต์ไปนะฮะค่ะแล้วก็ขับ
ถอยหลังแบบตั้งลำจะขับออกอีก
เมาอยู่ตำรวจก็สารวน
กับการห้ามกลุ่มวัยรุ่นไม่ให้ลงไม้ลงมือกับ
นายสุรศักดิ์นะหันไปอีกทีเอ้า

ตั้งท่าถอยเรียบร้อยแล้วด้วย แต่ยังดีฮะ
ยังวิ่งไปทันแล้วก็ดึงกุญแจรถออกมาได้
นายสุรศักดิ์เห็นอย่างนั้นออกจากรถตำรวจ
แล้ววิ่งหนีเข้าไปนี่ไงในรีสอร์ทเนี่ย
ในจุดที่เป็นบ้านพักของเจ้าของ
ในพื้นที่รีสอร์ทของเขาแล้วก็เป็นภาพนี้
คือกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนั้นที่เขาถูกนายสุรศักดิ์เนี่ย
เอาไม้เบสบอลไปทุบรถเนี่ยเขาก็ตามมา
ตำรวจก็พยายามที่จะกันนะพยายามที่จะแยก
แต่มันก็เป็นความชุลมุนวุ่นวายอย่างที่ท่านเห็นนี่แหละนะครับ
ส่วน พ่อของนายสุรศักดิ์นะครับเป็นเจ้าของรีสอร์ทนะครับ
พ่อบอกว่าลูกชายเนี่ยก่อนเกิดเหตุก็ไปดื่มเหล้ากับเพื่อนมา
ทีนี้อยู่ดีเมื่อคืนพอตีหนึ่งเศษ
ลูกก็ตะโกนเรียกคนในบ้านบอกว่ามีเรื่องทะเลาะ
เดี๋ยวจะเอามีดไปแทงคู่กรณี
คนในบ้านก็พยายามช่วยห้ามแล้วแต่ครู่เดียววัยรุ่นกลุ่มใหญ่
วิ่งเข้ามาที่หน้าบ้านแล้วก็เข้ามาถึงในบ้าน
เตาอ้างโล่ใช้ท่อนไม้ใช้ก้อนหิน
เนี่ยฮะหน้าบ้านเนี่ยฮะ คว่างปลาใส่กระจกประตู
หน้าบ้านแตกกระจายนะครับอ่าเนี่ยฮะตำรวจก็พยายามเข้ามารองับเหตุนะ
สุดท้ายแล้วมันก็เป็นภาพอย่างที่เห็นแล้วครับเขาก็เข้ามาถึงในตัวบ้านกันได้
ตำรวจบอกว่าก็ต้องแยกเป็นสองกรณีนะครับ
เอากรณีนายสุรศักดิ์ก่อนนายสุรศักดิ์เนี่ย
ก็ถูกแจ้งข้อหาเรื่องของการทะเลาะวิวาสเรื่องของการฝ่าฝืนเคอร์ฟิลล์ด้วยนะครับ
แล้วก็เอาตัวไปดำเนินคดีที่สพลมเก่านะครับ
ส่วนเรื่องของค่าเสียหายที่เอาไม้เบสบอลไปทุบรถของกลุ่มวัยรุ่นที่เป็นนักท่องเที่ยวเขาก่อน
ตรงนี้ก็ต้องชดใช้ค่าเสียหายให้เขาก็จ่ายไปแล้วสองพันห้านะ
ขณะที่กลุ่มวัยรุ่นนะครับที่ตามไปเอาเรื่องเขาเนี่ย
ในฐานะที่มาเที่ยวก็จริงถูกทุบรถก่อนก็จริง
ก็ต้องถูกแจ้งข้อหาบุกรุกเคหสถานในเวลากลางคืน

และข้อหาฝ่าฝืนพรกรฉุกเฉินเรื่องของเคอร์ฟิลล์เหมือนกัน

เพราะว่าก็ออกมาหลังเวลาห้าทุ่มทั้งนั้น

นี่ฮะแม้จะอยู่ในรีสอร์ทแต่ว่าออกมาจากนอกห้องพัก
ส่วนทางนายสุรศักดิ์ก็ออกมาจากบ้านพักของตัวเอง

ฟังกลุ่มวัยรุ่นพวกนี้เนี่ยตอนนี้ตำรวจกำลังเร่งติดตามตัวอยู่นะฮะ

เพราะว่าหลังก่อเหตุก็ออกไปแล้ว
แต่ว่าเขาบอกว่าเขามีทะบงทะเบียนรถเดี๋ยวเขาตามได้